คืบหน้าเรื่องของเหตุไฟไหม้บ่อขยะที่มหาสารคามกันหน่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วบ่อขยะเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยมันค่อนข้างควบคุมยากเพราะว่า
ไม่รู้มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะ
อย่างเนี่ยจากจุดนี้ปรากฏว่าควันยังคงพวยพุ่งหนาเลยนะคะ
แล้วส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วเลยชาวบ้านที่อยู่ในระแวกดังกล่าวนี้คือ
เดือดร้อนทั้งควันทั้งกลิ่นเหม็นนะคะค่ะสถานการณ์เพลิงไหม้บอก
จังหวัดมหาสารคามริมถนนถีนานนท์ค่ะ ตอนนี้ควันไฟยังลอยไปตามอากาศ
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะทำให้ประชาชนในเขตชุมชนเทศบาลตะบนโคกพระ
และโรงพยาบาลกันทรวิชัยที่ห่างไปเพียงห้าร้อยเมตรโอ้โหได้รับผลกระทบหนักเลยค่ะ
ลพิษทางอากาศหายใจก็ไม่สะดวกนอกจากนี้ยังส่งผลไปถึงการจราจร
โดยเฉพาะคนที่ใช้เส้นทางอำเภอกันธรวิชัยอำเภอยางตลาด
ขับรถผ่านต้องสัญจรด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยคือควันไฟมันปกคลุมถนน
มองไม่เห็นทาง ชาวบ้านคุ้มหนองแวงหมู่สี่เทศบาลโคกพระ
หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าชาวบ้านที่เนี่ยต้องทนกับปัญหาการจัดการกับบ่อขยะของเทศบาลตำบลโคกพระนี้มานานหลายปีแล้ว
ปัจจุบันขยะมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็มีผลกระทบเรื่องกลิ่นเหม็นนะคะ
แมลงวันอีกเยอะมากร้านขายอาหารแถวนี้ต้องปิดนะคะ
บางบ้านอาศัยอยู่ในบ้านยังก็ทนไม่ไหวที่ผ่านมาเคยร้องเรียนหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานานแล้ว
แต่ว่าปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงทุกวันนี้กระทั่งมาเกิดเหตุไฟไหม้บ่อขยะ
ก็ได้รับผลกระทบหนักกว่าเดิมไปอีกอะค่ะ ฟังเสียงกันหน่อยนะคะ ควันเป็นพิษ มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ มันเป็นบ่อพิษบ่อหยังที่ว่าเฮา สูดควัน
สูตรหยังไหมค่ะ เฮาก็อยู่ยาก อืมก็เดือดร้อนอยู่ค่ะ เดือดร้อนอยู่ ก็อยากให้เพิ่น คันย้ายไปได้ก็คือก็ย้ายไปไกลกว่านี้
เนี่ยค่ะแล้วช่วงเที่ยงวันนี้ปรากฏว่าไฟก็ปะทุขึ้นมาอีกรอบด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมฉีดน้ำเลี้ยงป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงมาตรวจสอบดูแลแก้ไขปัญหานี้หน่อย
เพราะว่าเห็นใจชาวบ้านที่อยู่รอบนะคะ
จากเรื่องของไฟไหม้ถ้าไฟมันสงบแล้วเนี่ย
ก็ต้องดูเรื่องการบริหารจัดการบ่อขยะด้วย นะคะ ค่ะ
จะทำยังไงไม่ให้กระทบชุมชนใกล้เคียงค่ะ